มามามาพ่อแม่พี่น้องคอยสิห้องเพลงให้ฟัง
บอกเลยว่าเป็นไวรัลในโซเชียลมาก

เอาอีกทีไหมอีกทีไหม

เอากล้องตัดภาพมาที่พี่ขวัญเลย
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นไวรัลกันมากเลยนะคะ

แต่มีหวีนะคะแต่มีหวีนะคะ

แต่ว่าเวอร์ชั่นจริงคุณผู้ชมค่ะมันต้องเซ็นเซอร์นิดนึง

ที่มันลึกล้ำกว่านั้นไม่สามารถพูดออกอากาศได้
คุณผู้ชมค่ะดิฉันเล่นในโซเชียลนะ
แอปไหนก็เจอไวรัลนี้ค่ะ

ดิฉันล่าสุดเนี่ยอยากได้ยินเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไหม

แต่ไม่

แต่มีนะคะ

โฉมหน้าของพี่เดือนเพ็ญเด่นดวง
น่ารักกับบันเทิงไทยรัฐมากเลยนะคะ
เราขอให้พี่แกเนี่ยร้องเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย

ถึงจะดังมากคุณผู้ชม

แต่ที่เพิ่มเติมก็คือเวอร์ชั่นปัจจุบัน

ตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนเล่นโซเชียลอะไรหรอก

ว่าได้รับการติดต่อจากคนมากมายเลย

เอ้ยคนที่ร้องเพลงอะใช่แม่เธอหรือเปล่า
แล้วถ้ายืนร้องเพลงคือแบบจังโกแท้ เออนะ

เอ้า แม่เรานี่หว่า

ตอนนั้นพี่เขาสิบแปดคุณผู้ชม

มันแบบว่ามันด้นสดไปเอง

ถ้าเขากำลังสนุกเนี่ยเราก็ใส่จัดเต็มที่เลยค่ะเออนะ
และความดังมาถาโถมขนาดนี้เนี่ย

อยากจะหวนสู่วงการหมอลำอีกครั้งหรือเปล่า

ฉันว่าเป็นขาใหญ่แถวกาลสินอยู่นะเนี่ย

ประกาศซัดเลยนะจ๊ะขอแขวนไมค์ไปก่อนแล้วจ้า

ปี้กับการเป็นเกษตรกรเลี้ยงสัตว์จริง
และที่สำคัญเป็นคุณยายยังสาว

เลี้ยงหลานอยู่จังหวัดกาลสินซื่อก็มีความสุขละจ้า
ให้กลับมาตอนนี้อุ้ยบไว้ดอกคอยย่าน
เพราะว่าอะไรกลัวสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ค่ะ
เฮาประดิษฐ์เอาแหมค่ะเฮาเฮาแบบความคิดเฮาประดิษฐ์เอาจังซี่นะ อ๋อ คือแต่งขึ้นมาแต่งขึ้นมาเองบอกค่ะ จากเพลงที่อันเพลงอันแบบคล้ายๆทำนองจังซี่ล่ะเฮาแหละแต่ว่าเฮามาแปลเป็นคำเว้าเป็นคำใหม่ช่วงนั้นมันก็รู้สึกว่ามันแตกฉานแหม
ค่ะ แต่แล้วพอเวลาแสดงเราเราจะคิดได้ได้เองบ้างจั่งซี้แหม ยามเราขึ้นบนเวทีมันก็จะบางเทื่อมันจะคิดได้ของมันเองอะค่ะ ขอกราบขอบขอบคุณเอ่อรายการนี้เนาะค่ะ กลับมาอีกแล้วแฟนๆ
ที่เชียร์กันแน่นแฟนๆทุกคน เออ
เดือนละหมอลำคนจน เดือนเพ็ญละหมอลำคนจนพ่อหนุ่มหน้าม
อย่าเพิ่งเกลียดชัง ฟังลำนองทำนองขอนแก่นเป็นอยู่ไกล
อยู่ไกลฟังได้ทั่วกัน ปีนี้นั้นอาจแผ่นลำเดินเชิญ
แฟนๆทั้งหลายซอยเชียร์นางน้อง